สำหรับเมื่อคืนนี้หลายคนจับจ้องดาราคู่รักหลายคู่เข้าไปเขาดาวกันที่ไหนอะไรยังไง
ในโซเชียลใช่ไหมแต่มีหนึ่งสาวที่เชื่อว่าหลายคนจับตามองอย่างแน่น
นอนนั่นก็คือคุณแม่อ้ำพัชราภาของเราในวัย สี่สิบก รัตแต่ยังดูสวยเป๊ะอยู่เลย เมื่อ คืนนี้เนี่ยแม่อ้ำเนี่ยเขาโพสต์รูปนะแต่เป็นรูปปาร์ตี้เขาดาวและเป็นรูป เดี่ยวมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีคน ถ่าย นั่นน่ะสิซึ่งเราเองเนี่ยก็พยายาม อ๋อ ค่ะ คือไปคนเดียว เอ้าอัน นี้ใครถ่ายให้อะ
ภาพว่าเออแม่อ้ำไปกับใครอะไรยังไงพอไปเปรียบเทียบกับภาพของไฮโซโพกพรประภาเต็งหนึ่งเพื่อนชายคนสนิทเฮ้ยมันมุมเดียวกันเป๊ะเลยคุณผู้ชมดูสิ
อะมุมเดียวกันหรือเปล่าคุณดูเมื่อกี้นะ นั่นนะสิไม่แน่ใจเหมือนกันแหม เฮ้ยคนละโต๊ะหรือเปล่า
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีร้องพงร้องเพลงกันบดงเบิร์ดเดย์เห็นไหมมันมุม เดียวกันเป๊ะเลยอะ แบบถอดกันมาเลยนะ คะ อ๋ อ อ๋อ เหรอ
งานนี้ไม่มีเพื่อนซีอยู่ร่วมเฟรมเลยสักคนเดียวก่อนหน้านี้พี่อ้ำไปไหนเนี่ยพกเพื่อนไปตลอดนะ
ยืนยันด้วยคอมเมนต์ของพี่หนิงปณิตาที่เธอเข้ามาถามว่า
ทำไมเธอไม่ได้ไปด้วย เอ้าพี่หนิงไม่ได้ไปเหรอ ไม่ได้ไป
พี่หนิงอยู่กับครอบครัวไง ถูกต้องคือวันสำคัญแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องอยู่กับคนสำคัญถูกต้องไหม ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะคะ
ซึ่งก็ตามมาด้วยเสียงเชียร์ดังจากเหล่าฟอลลอเวอร์ที่เดาไปในทิศทางเดียวกันว่า
นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่เขาไปกันสองต่อสองแน่เลยอะคุณ
นั่นสิถ้าเกิดว่ามีเพื่อนไปด้วยมันก็ต้องมีภาพเพื่อนร่วมเฟรม
ถึงไม่มีภาพคู่แต่ดูก็รู้นะคะว่าไปกับใครนะ
ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นแล้วล่ะว่าปีกุลหกสองนี้
คือจะบอกว่าพี่อ้ำเนี่ยโสดมานานแล้วนะ

แล้วก็มีข่าวคราวอยู่กับหนุ่มมาระยะหนึ่งแต่หลายคนมาก

คนนี้เนี่ยมีการร้องพงร้องเพลงเมื่อวันเกิดด้วย
ก็ไม่รู้ว่าปีนี้ปีหกสองคุณแม่อ้ำของเราจะยอมใจอ่อนเปิดอกเปิดใจให้ชายหนุ่มคนนี้เข้ามาในหัวใจหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปว่าคู่นี้เนี่ยที่แฟนคลับเนี่ยเชียร์กันความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
หลังจากที่เราเห็นรูปไปแล้วว่า
เฮ้ย มุมมันเป็นมุมเดียวกันอะ
ตอนนี้ฉันคิดว่าเชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนเราแหละ